เปิดศึกในรอบชิงชนะเลิศของเหล่าเด็กซ่า
หลังจากที่ผลคะแนนพลิกไปพลิกมาเบียดกันแบบไม่มีใครยอมใคร
วันนี้คือการดวนครั้งสุดท้ายที่จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย
นอกเรื่องเดียวตีให้ตาย เหมือนดูซีรีส์นะเกาหลีเจ้าชายเย็นชากับหญิงบ้าข้างบ้าน ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน
คือคุณพ่อน้องแอลนี่หนูชอบมาก
ในรอบชิงชนะเลิศนี้ทีมที่ชนะ คือทีม
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ ทีมลูกครึ่งอีสานใต้
ต่างก็พกพากำลังใจจากครอบครัวและซ้อมร้องเพลงกันอย่างเต็มที่
ด้วยความหวังที่จะคว้าชัยชนะมาเพื่อศูนย์ฝึก
เยาวชนหนังตะลุงชุมชนวัดโคกโพสถิต
เพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนหนังตะลุงให้เด็ก
ในชุมชนให้มีรายได้พิเศษมาช่วยเหลือครอบครัว
ทีมสามแนวแจ๋วจริง
ความตั้งใจนี้เพื่อโครงการแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลง
มูลนิธิกระจกเงาในชื่อกิจกรรมชิ้นนี้พี่ช่วยน้อง
เพื่อซื้อชุดนักเรียนและเครื่องแบบนักเรียนให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก
แห่งทั่วประเทศรวม แปดพัน ชุด
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ที่ผ่านมาเด็กสู้กันสุดความสามารถผลัดกัน
แพ้ผลัดกันชนะ วันนี้มาถึงยกสุดท้ายเด็ก
เตรียมตัวมาเต็มที่เพื่อมอบความสุขให้ทุกคน
ร้องได้ยกกำลังซ่ารอบชิงชนะเลิศ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของ
ซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน

เด็กซ่าเสียงดีและมีน้ำใจนะครับมากความสามารถ
มาสู้กันเพื่อบ้านเกิดในวันนี้นะครับ
ทีมที่ชนะเลิศนะครับจะสามารถคว้าทุนน้ำใจ
เพื่อบ้านเกิดกลับไปสูงถึงหนึ่งแสนบาท
และอีกหนึ่งทีมนะครับก็ยังได้รับทุนน้ำใจ
เพื่อบ้านเกิดกลับไปถึง สามหมื่น บาท

พี่เสนาหอยพี่ตั๊กกะแตนและพี่ไอซ์สรันยูครับสวัสดีครับ
รอบชิงชนะเลิศมาถึงเราจะได้ลุ้นกันแล้วครับว่า
ทีมไหนจะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไป
ลูกครึ่งอีสานใต้ครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนน
แนวแจ๋วจริงมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบแปดคะแนน
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาถึงยกสุดท้ายนะครับ
เป็นยกชิงชนะเลิศนะครับเด็กๆพร้อมไหมครับ

ใช้เพลงขอบคุณแฟนเพลงของอายอดรักค่ะ
ว้าวและโชว์นี้มีทีเด็ดยังไงครับ
มันเป็น Top Secret ค่ะ หนูนะคะจะเฉลยบนเวทีเท่านั้นค่ะ
และทีมนี้นะครับเลือกเพลงอะไรครับ
เพลงคนดีพี่มาง้อค่ะของพี่เบิ้ลปทุมราชและธัญญาอาสยามค่ะ

ค่ะที่เด็ดของทีมพวกเรานะคะจะไม่ร้องอย่างเดียวนะคะ
จะมีอะไรมากกว่าร้องเพลงแน่นอนค่ะ
ติดตามบนเวทีซ่าได้เลยค่ะ

เอาพวกเราสู้ ไป

ซ่าและความสดใสยังมีเพียบพร้อมนะฮะ
มาดูท่าทีมกันอีกหนึ่งรอบดีกว่านะครับ

สามแนวแจ๋วจริง

สามแนวแจ๋วจริงมาทำเพื่อ
โครงการแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลงมูลนิธิกระจกเงา

ยังไม่มีเป้าหมายของตัวเองนะฮะ

ลูกครึ่ง อีสานใต้
รอยสมาเดอร์
ลูกครึ่งอีสานใต้มาทำเพื่อ
เพื่อศูนย์ฝึกเยาวชนหนังตะลุงชุมชนวัดโคกโพสถิตค่ะ
สุดยอดสุดยอดมากๆ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้ว

ดีมากๆเลยนะคะ

ใช่ค่ะแบบดีที่สุดในโลกไม่เคยดีขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ

อยากบอกอะไรกับแฟนที่ดูรายการอยู่ทางบ้าน

อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ

แต่งตัวให้สวยเพื่อคว้าใจกรรมการ อ๋อ

แต่งตัวให้แบบน่ารัก
มาจบมาจบด้วยของตัวเองน่ารักจะลอกกัน มาวะ น่ารักนะฮะยังไม่ลืม character ของตัวเองไง
ต้องมีความน่ารักอยู่ในตัวนะครับ

บอกกับผู้ชมทางบ้านเชิญเลยครับลูก

จะบอกว่าฝากเป็นกำลังใจให้น้องแอลกับทีมทีมด้วยนะคะ
ช่วงหน้าคือช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นของเด็ก
ที่จะมาปล่อยของกันให้เต็มที่
ในยกชิงชนะเลิศ

ขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณแซคชุมแพครับ

ขอพอดีพอดีครับผมพอประมาณครับ
และวันนี้นะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ
ทางรายการร้องได้ยกกำลังซ่านะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจหลายหลายครับพี่น้องครับ
และวันนี้นะครับผมพวกเขาทั้งสองทีม
พร้อมแล้ว ที่จะพับกบแฮะ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับเด็กๆทั้งสองทีมได้เลยครับครับครับครับครับ
รอบที่สี่ยกชิงชนะเลิศ
เป็นการแข่งขันแบบประชันทีมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ลูกครึ่งอีสานใต้จะงัดทีเด็ดอะไรออกมาพิชิตใจกรรมการ

นี่มันก็หนึ่งปีแล้วนะ พี่อิดยังไม่กลับมาหาเราเลย
เฮ้ยเพลงว่าแต่พี่อิดของเธอเขาหายไปไหนแล้ว
เราก็ไม่รู้เหมือนกันสิ เพราะว่าเราอะไปรอพี่ที่ท่าน้ำมาหลายปีแล้วล่ะ

กุมภาวันวาเลนไทน์ปีนี้
อยากบอกคนดีว่าพี่คิดถึงสุดใจ
อย่ามาปากหวานไม่เชื่อคำพูดพี่ชาย
ถึงวาเลนไทน์คราใดดอกไม้ก็ยังไม่มี
อยากบอกซ้ำไว้ดอกไม้มันไม่สำคัญ
เมื่อใจพี่นั้นมีให้แค่เพียงคนดี
เบื่อจังผู้ชายไม่เคยได้ใจสักที
หาคำแก้ตัวทั้งปี สรุปวันนี้น้องไม่หายงอ
พ่อคนดี งอนพี่ทำไม
ก็แค่น้อยใจผู้ชายนิสัยกะลอน
พี่ผิดสัญญา จึงมาเว้าวอน
จะไม่หายงอนหากพี่ไม่มีดอกไม้
งั้นเอาอย่างนี้พี่ขอหอมแก้มทีนึง
อย่ามาทะลึ่งนอกเรื่องเดียวตีให้ตาย
ก็อยากให้ยิ้มไม่อยากเห็นเธอเสียใจ
จะให้พี่ทำอย่างไร เอาดอกไม้มาให้ก็
พอ พี่มาง้อแล้วนะคนดี

โทษคนดี งอนพี่ทำไม
ก็แค่น้อยใจผู้ชายนิสัยกะลอ
พี่ผิดสัญญา จึงมาเว้าว่า
จะไม่หายงอนหากพี่ไม่มีดอกไม้
งั้นเอาอย่างนี้พี่ขอหอมแก้มทีหนึ่ง
อย่ามาทะลึ่งนอกเรื่องเดียวตีให้ตาย
ก็อยากให้ยิ้มไม่อยากเห็นเธอเสียใจ
จะให้พี่ทำอย่างไร ไปเอาดอกไม้มาให้ก็พอ

ถ้ามีดอกไม้น้องก็หาย

ฉันอยากได้แฟน ขอบคุณค่ะ อ๋อสรุปว่านางอยากมีแฟ
คิดว่าโกรธแทนเพื่อน โอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยนะ โห

อยู่ข้างในนั้นและทุกคนเหมาะสมกับบทบาทมากเลย
คือพระเอกนางเอกแล้วก็
แล้วก็คนสวยอีกคนนึงค่ะ
สวยอีกคนหนึ่ง ถูก นั่ง
เยี่ยมเลยลูก ต้องแบบ นี้นะ พี่ไอจะพูดอย่างนั้นแหละ
พระเอกนางเอกแล้วก็คนสวยมากๆอีกหนึ่งคน

ขอบคุณครับพี่ไอซ์ครับ พี่แตนพี่แตนก็ลุกขึ้นตบมือเลยนะ
สุดยอดเลยอะคือโชว์ดีมากเลย
เปิดมาตอนแรกตายนึกว่าลิปซิงค์
เออร้อง คือร้องมาดีมากเลยอะลูก
แล้วร้องดีทุกคนเลยนะรอบนี้ไม่มีที่ ติเลยใช่ครับ

โกรธแทนเพื่อนโมโหแทนเพื่อนที่ไหนได้

ชอบใช่ไหมพี่แตน ชอบชอบมาก
ขอบคุณครับพี่หอย

เจ้าชายเย็นชากับหญิงบ้าข้างบ้าน

คือเสียงร้องอะไม่ต้องพูดถึงทุกคนเฉลี่ยกันได้แบบดี
แต่ชอบการแบ่งการการรับการส่งการอะไรอย่างนี้

แองจี้อะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่
มีพื้นฐานทางด้านการแสดงสูงมากนะ นะ เอาดีกันซะนะ สูงมาก สูงมาก
จบไปแล้วกับโชว์น่ารัก
ที่แสดงความเป็นทีมเวิร์กได้อย่างลงตัวของทีมลูกครึ่งอีสานใต้
ช่วงหน้าทีมสามแนวแจ๋วจริง
จะมาในเพลงขอบคุณแฟนเพลง
แฟนเพลงพี่แอลยอดรักมาเอาใจช่วยเด็กๆกันด้วยนะครับ

ขอบคุณแฟนเพลงของอายอดรักค่ะ
ขอบคุณแฟนเพลงของพี่แอ๋วยอดรักสลักใจนะครับ
จากทีมสามแนวแจ๋วจริงในบทเพลง
ขอบคุณแฟนเพลง
เพราะคุณผู้ฟัง
เท่านั้นยิ่งใหญ่
ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา

จริงจริงด้วยนี่ตัวเล็กนี่นะโอ้โหเป็นแฟนเพลงตัวจิ๋วนะฮะ

เป็นยังไงลูกอีกหนึ่งทีมคะ

เฮ้อโอเค

ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับขอบคุณแฟนเพลง

ต้องบอกว่าน่ารักมากน่ารักมาก
อันนี้น่าจะเป็นความตั้งใจใช่ไหมที่ที่เรียกกันมาบอก

แล้วเจ๋งมากกว่านั้นก็คือคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อมาจุ๊บซ้ายจุ๊บขวานี่คืออะไรคะ
พ่อยก พ่อยก พ่อยก

ก็ถือว่าได้ใจพี่พี่ตั๊กกะแตนไปเหมือนกันค่ะลูก

คือไอ้มองว่ามันเป็นโชว์ที่อบอุ่นนะ เป็นโชว์ที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักคือ
เห็นถึงความสามัคคีที่เขาพยายามทำด้วยกัน

ก็คือท่อนของนักร้องแล้วก็ท่อนของแฟนเพลงที่ร้องให้นักร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนน้องน้ำเพชรจริง ๆ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย มันเป็นช่วงวัยเฉยๆครับ
คือช่วงเสียงจะเปลี่ยนมันก็จะแบบมันก็จะควบคุมเนื้อเสียงลำบากหน่อย
ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าออกมาโดยรวมน่ารักอบอุ่นมากครับ
ขอบคุณครับพี่ไอซ์ครับ มาถึงพี่หอยครับเป็นไงบ้างครับ
ก่อนอื่นพี่ขอขอบคุณน้องทั้งสองทีมก่อนนะ
นอกจากน้องจะมามาแข่งขันร้องเพลงเพื่อ

กำลังทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุข
สิ่งที่น้องทำออกมาพี่เชื่อว่าทั้งครอบครัว

แล้วเขาไม่รู้สึกหรอกว่าพวกน้องมาแข่งขันกัน
เชื่อสิว่าเขาเชื่อว่าเด็กพวกนี้
จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่จะเติบโต
แล้วก็ไปสารฝันเรื่องเพลง
วงการเพลงในวงการแสดงอะไรก็แล้วแต่

แม่แบ่งเรื่องได้ดีทั้งสองคน

เจ้าชายเย็นชากับ คนบ้าข้างบ้าน คนบ้าข้าง
อันนี้ก็ ตั้งเป็นชื่อเรื่องนี้แล้วกัน

เจ้าชายเกร็ดทองกับสองแดนเซอร์ฝึกหัดครับ
โอ้โหชื่อเรื่องเด็ด

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
ซ่าทั้งสองทีมปล่อยความซ่าออกมา

เพลงลูกทุ่งสองสไตล์นี้
แนวไหนจะถูกใจกรรมการกันแน่
และก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ
ในรอบชิงชนะเลิศในวันนี้นะครับ

ที่จะได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปหนึ่งแสนบาท
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการครับ
ต้องลงคะแนนแล้วล่ะครับว่า
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะในรอบชิงชนะเลิศนี้ครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือ

สองในสามถ้าเทให้ทีมไหนนั่นหมายถึง

แล้วได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปหนึ่งแสนบาทในวันนี้นะครับ
ผมจะขอดูคะแนนแรกจากคุณ ตั๊กกะแตนครับ
ลูกครึ่งอีสานใต้ครับ
ผมจะขอดูคะแนนที่สองจาก

สี

สีฟ้าสามแนวแจกจริงครับ ครับพี่ไอ

เหลืออีกหนึ่งท่านท่านสุดท้ายนะครับ
คะแนนนี้ตัดสินด้วยพี่ไอซ์สลันยูนะครับ
ถ้าออกสีชมพูนั่นหมายถึงลูกครึ่งอีสานใต้เป็นฝ่ายชนะ
แต่ถ้าออกสีฟ้าสามแนวแจ๋วจริงเป็นฝ่ายชนะนะครับในวันนี้นะครับ

ผมขอดูคะแนนจากพี่ไอครับ
ก่อนคะแนนจะออกขอบอกอะไรหน่อยนะครับ
ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะหรือได้คะแนนนี้ไปก็ตามนะครับ

แล้วก็ ขอให้ทุกคนมุ่งหน้าเดินตามความฝันในสิ่งที่ตัวเองรัก
แล้วก็นอกจากตามความฝันแล้วขอให้จำวันนี้ว่าเราทำมันอย่างมีความสุข
แล้วก็เรากำลังทำประโยชน์ให้กับหลาย ๆ คนที่ต้องการความช่วยเหลือจากความสามารถของพวกเรานะครับ
เอาล่ะ ทีมต่อไปนี้ที่พี่ไอซ์จะให้คะแนน คือ

คือทีม ลูกครึ่งอีสานใต้เป็นฝ่ายชนะ ลูกครึ่งอีสานใต้เป็นฝ่ายชนะได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปหนึ่งแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็คือทีมสามแนวแจ๋วจริงนะครับก็ได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปเช่นกัน สามหมื่น บาท
ท โอ้ย ลุ้น
ลุ้นกันตัวโก่งมากๆในวันนี้นะครับ มาลูกถามความรู้สึกของเด็กๆกันหน่อยลูก
น้องเพลงเลยดีกว่ามันเป็นยังไงลูกโถลูกสาว
ได้มีโอกาสมาขึ้นขึ้นมายืนบนเวทีนะคะ
แล้วก็ให้รางวัลชนะเลิศกับพวกเราด้วยค่ะ

วันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ชนะก็ได้นำเงินไปบริจาคเหมือนกันครับ
เยี่ยมยอด มากสุด ยอด หล่อเลยเราเนี่ย หล่อเลยคำเนี้ย

ขอบคุณพี่หอยมากนะคะที่ให้คะแนนทีมหนู

คนเก่งครับ เออ
เก่งแล้ว

นี่คือบุญกุศลนะลูกนะที่เราเป็นกรยานมิตรที่ได้มาพบเจอกันในวันนี้นะลูก
ซีซั่นจะเป็นแบบนี้ทุกยกทุกครั้งก็จะเป็นแบบนี้

เวลาที่เห็นน้องแข่งกันจบแบบนี้ผม
นึกถึงว่านึกเห็นแบบเห็นตัวเองอะ
ตัวเองอยากไปอยู่จุดนั้นบ้างอะไรประมาณนี้
ซึ่งตอนที่ผมประกวดร้องเพลงครับ
สมัยอายุสิบเอ็ดสิบสองขวบ
ผมไม่ได้มีโอกาสได้มายืนอยู่เวทีใหญ่แบบนี้
แล้วผมแข่งมาเกือบตลอดชีวิตนะครับ
ผมไม่เคยได้รับคำว่าชัยชนะเลยครับ

และจนในวันนี้ก็เป็นพี่แซคชุมแพรนะครับ

ขอคุณพ่อน้องเพลงก็ได้ครับคุณพ่อ

ผมยอมรับหัวใจของเด็กทุกๆคนนะครับ
ที่มาในรายการครับผม
ไม่ใช่ว่าเราอ่าต้องการมาเพื่อชนะอย่างเดียว
ถึงว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ได้ร่วมบุญกันนะครับผมครับ
แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการครับผม
ที่ มีการคอมเมนต์ให้เด็กได้พัฒนาขึ้นไปสู่จุดที่เด็กต้องการจะเป็นครับผม

อีกหนึ่งบ้านครับผู้ปกครองครับ

ก็ขอขอบคุณทางรายการมากเลยค่ะ
ที่มีรายการดีๆแบบนี้ให้กับเด็กๆค่ะ
เพราะว่าเด็กๆมาอย่างนี้ก็เหมือนได้ประสบการณ์ชีวิตเพิ่มขึ้นเยอะมากค่ะ
แล้วก็ทำให้มีน้ำใจที่ว่าจะเอาไปช่วยเหลือผู้อื่นตั้งแต่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ

ขอบคุณครับคุณป้าครับขอบคุณมากนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับทีมลูกครึ่งอีสานใต้
ที่คว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดหนึ่งแสนบาท
ไปมอบให้กับศูนย์ฝึกเยาวชนหนังตะลุง
ขอขอบคุณน้ำใจจากเด็กทั้งสองทีม
ได้ร่วมกันทำความดีผลแพ้หรือชนะ
เป็นเพียงประสบการณ์หนึ่งของชีวิต
หวังว่าเด็กทั้งหกคน
ทงได้เติบโตไปทำตามความฝัน
และส่งมอบความดีงามให้แก่สังคมไทยต่อไป

รายการร้องได้ยกกำลังซ่า

ในร้องได้ยกกำลังซ่า
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กรรมการมา ไอ้แฟนของคุณพี่หอยสวัสดี แฟนสวัสดีลูก มากอดหน่อยลูกมากอดหน่อยกอดทั้งกลุ่มเลย